ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ราชบุรีไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
พระฆ่าเนร แล้วพระที่ฆ่าเนรเนี่ยเสพยาเสพติดค่ะ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะคือพระพี่เลี้ยงอ้างว่าโมโห
ที่สามเณรวัยเพิ่งเก้าขวบคุณผู้ชมท่องบทสวดมนต์ไม่ได้
ก็เลยเอาตาปัดฟาดเข้าไปที่หัวฟาดเข้าไปที่ตัวแล้วก็ตบหน้าด้วยหลายทีค่ะ
จนสามเณรรูปนี้คือน่วมไปทั้งตัวและมรณภาพไปเลยนะคะ
โอ้โหหลังเกิดเหตุแบบนี้พระพี่เลี้ยงที่ก่อเหตุนะคะพี่อุ๋ย
เขาก็ร้องไห้รอมอบตัวอยู่ในกุฏิแต่ดูสิ่งที่ทำไปสิคะ
แล้วคือต้นเรื่องมันคือเขาเสพยาเสพติดด้วยไงคะพระที่ก่อเหตุเนี่ย
เช้ามืดวันนี้ตำรวจสพเขาดินค่ะ
ก็ไปตรวจสอบที่พื้นที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
วัดเขาช่องพราน สามเณรรูปนี้ขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุตินะคะ ครับ
มรณภาพอยู่บนเสือในใต้ถุนกุฏิ มีรอยเขียวช้ำเต็มตัวเลย
ที่หน้าที่ก้นกระโหลกยุบสองจุดนะคะ
หมายความว่าฟาดจนกระโหลกยุบเลยเหรอคะกระโหลกยุบสองจุดคุณผู้ชม
ที่หน้าผากก็เป็นแผล เพราะว่าถูกด้ามตลปัดนะคะ
ฟาดเข้าไปทั้งตัวเลยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดชั่วโมงแล้วนะคะ
ก่อเหตุเสร็จแล้วนั่งร้องไห้ค่ะ นั่งร้องไห้อยู่ข้างศพ
แต่มือเนี่ยบวมเลยนะ มีรอยแผลเพราะต่อยสามเณร
โอ้โห คือต่อยสามเณรจนมือตัวเองบวม
มือซ้ายกระดูกข้อต่อที่นิ้วโป้งอะค่ะก็บวมเพราะ ทำร้ายสามเณร
ศึกค่ะก็ไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะนะคะต้องศึกค่ะแบบนี้ศึกค่ะ

นำตัวไปสอบปากคำที่สพเขาดินนะคะแล้วก็ตรวจปัสสาวะปัสสาวะม่วง
แล้วก็ยอมรับค่ะว่าทำร้ายสามเณร
ก่อนเกิดเหตุ ยี่สิบเก้า มิถุนายนตอนเย็นเสพยาบ้าในห้องน้ำวัดเม็ดหนึ่ง
ทุ่มสามสิบมิถุนายนให้สามเณรเอท่องหนังสือสวดมนต์
แต่สามเณรท่องไม่ได้เลยเรียกให้มายืนกอดอก
เอาด้ามตลปัดตีก้นสิบครั้งตีก้นสิบครั้งแล้วก้นก็ต้องเป็นแผลใช่ไหมคะ
พอก้นเป็นแผลปุ๊บบังคับให้นั่งค่ะให้นั่งทับแผลค่ะ
บังคับให้นั่งคราวนี้ตีต่อ ตีเข้าที่ลำตัว ตีเข้าที่หน้า
ฟาดไปที่ไทยทอยฟาดเข้าไปที่หัวที่หัวเนี่ยนะคะ
ฟาดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เอามือตบหน้าอีกเป็นสิบกว่าครั้ง
หลังจากนั้นห้าทุ่มพาไปอาบน้ำแล้วกลับมานอน
ตีห้าวันนี้สามเณรมรณภาพค่ะ
ก็เลยไปแจ้งท่านรองเจ้าอาวาสและแจ้งตำรวจ
แล้วก็นั่งร้องไห้รอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในกุฏิ
แล้วก็เล่าทั้งน้ำตาค่ะว่าพ่อของสามเณรเป็นเพื่อนกันด้วยนะคุณผู้ชม
ฝากให้คอยอบรมสั่งสอนในฐานะพระพี่เลี้ยง
ตั้งแต่มาบวชเดือนมกราคมนอนกุฏิเดียวกัน
รักเหมือนลูกสามะเนรไม่ดื้อค่ะ
มีบางครั้งที่จะตีแต่ก็ตีด้วยความรัก
ได้คุยกับสามเณรคำสุดท้ายก็คือถามว่า

เขาอ้างว่าไม่รู้ว่าตอนตีไปเนี่ย
สามเณรเจ็บจริงหรือแกล้งเจ็บ
โอ้โหแต่ตีเข้าไปขนาดนี้มีมีแกล้งเจ็บด้วยเหรอคะ
เขาบอกไม่รู้ว่าสามะเนรเจ็บจริงหรือแกล้งเจ็บ
งั้นหมายความว่าปกติก็คงจะตีอยู่บ่อยเหรอ
คะที่บอกว่าสามเณรชอบแกล้งเจ็บ อ้างว่าตีหนักไปหน่อย ไม่คิดว่าจะถึงตาย อยากขอโทษเพื่อนที่ดูแลลูกเพื่อนไม่ดี
บอกว่าคิดว่าน้องคิดว่าสามเณรแกล้งเจ็บค่ะ
แล้วก็ร้องไห้แล้วก็เรียกว่าลูก
บอกรักเหมือนลูกเพราะเป็นลูกเพื่อน
ในเบียร์เป็นพ่อของสามเณรนะคะในเบียร์ก็ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ ครับ
ก็บอกว่าเหตุผลที่พาลูกชายไปฝากไว้
ก็เพราะเชื่อใจนายอัฐพลที่เป็นเพื่อนกันนี่แหละ

ที่ผ่านมาลูกไม่เคยบ่นว่าโดนทำร้ายค่ะ
วีดีโอคอลคุยกันลูกก็จะยิ้มร่าเริง
เดือนที่แล้วแอบเห็นว่าแขนลูกมีแผล
ก็ถามลูกว่าลูกไปโดนอะไรมา

ก็บอกว่าโดนน้ำร้อนลวก อืม
ลูกก็จะบอกแบบนี้มาตลอด
อยากถามว่าทำไมต้องทำลูกจนถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้
คือเด็กก็เข้าใจอาจจะดื้อบ้างเกเรบ้างหรืออะไรบ้าง
แต่ก็ตอนแรกก็หวังไงว่าเพื่อนจะรักและเอ็นดูลูกเรา

โทรมาก็ยิ้ม เปิดวิดีโอคอลคุยกันตลอด
อย่างเรื่องเงินที่ว่า เนนได้มาเนี่ยค่ะคุณพ่อมีวิธีการจัดการยังไง ครับ ไม่

คือทั้งหมดคือไว้ใจเพื่อน เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ทั้งหมด
ทราบมาว่าก่อนหน้านี้เณรประสงค์อยากจะย้ายไปอยู่กับพระอีกรูปหนึ่งแต่ก็ไปไม่ได้ อันนี้

คำว่าเด็กอะนะเด็กมันก็ซนมันก็ดื้อ
ก็คือว่าพอมาอยู่ที่วัดอะคือเขาตั้งใจที่จะมาอยู่เอง

ครับผมก็

ก็เห็นเพื่อนอยู่ที่นี่

นะงั้นเดี๋ยวก็ฝากฝากกันดูแลก็

ด้วยคำว่าเพื่อนนะครับผม

ทีมข่าวของเราไปที่วัดเขาช่องพราน
มีพิธีรดน้ำศพให้สามเณรนะคะ
ญาติพ่อแม่ปู่ชาวบ้านเพื่อนครู

เพราะทุกคนหดหูและเศร้าสลดกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น

ญาติคนรอบข้างทุกคนบอกเลยว่าสามเณรเอ

คือคนรอใส่บาทเนี่ยนะ
บอกเลยว่าก็คือ
สามเณรก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องทุกครั้งอะนะ

เขาก็แอบเห็นแผลกันอยู่บ้างนะคะ
แต่ไม่เคยบอกว่าโดนทำร้ายหรือโดนอะไร
ก็คำพูดพ่อและทุกคนที่ได้ยินเวลาถามว่าเอ๊ะแผลตรงนั้นตรงนี้โดนอะไรมา
เนรจะบอกแค่ว่าหนูสนเอง ชนประตูบ้างน้ำร้อนลวกบ้าง
คือจะไม่ไม่ยอมบอกไม่กล้าบอกอะค่ะ
คือคุณผู้ชมเชื่อไหมคุณลุงคือร้องไห้จนแบบ
บอกว่าจนตอนนี้แทบไม่มีน้ำตาออกมาแล้วอะ
พอรู้ข่าวว่าหลานถูกเพื่อนสนิทของลุงของพ่อ
ที่ไว้ใจ ตีจนตาย

สนิทกันมากนะคะ ตัวผู้ก่อเหตุสนิทกับพ่อเนรสนิทกับลุงของเนรครับ
ก็รู้นะคะว่าพระที่ก่อเหตุที่เป็นอดีตพระแล้วนะ

แต่เหมือนกับว่าก็เข้าใจว่าเอามาบวชแล้ว
คงจะแบบเลิกแล้วหรืออะไรแบบนี้

เนรไปขายขนมกับญาติที่หน้าวัด
แล้วบอกย่าว่าหนูอยากบวช

ไปเรียนตามปกติที่โรงเรียนวัดช่องพราน

ลุงก็เลยบอกว่าคนที่ก่อเหตุอะ
เกินคำว่าคนนะ
ไม่อยากจะพูดนะแต่มันเกินคำว่าคนจริง
คุณครูโรงเรียนวัดช่องพรานบอกว่า
สลดใจมากเรื่องแบบนี้ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น

มีน้ำใจให้ผู้อื่นตลอดเลยค่ะ
จากนี้ไม่มีเนรให้เขาไปรับไปส่งไปโรงเรียนทุกวัน
ทุกคนในโรงเรียนเศร้าใจมากนะคะ
แค่ผมเห็นหลานผมเดินออกผมออกมานั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งผมขาผมสั้น ว่าทำไมถึงทำกับหลานขนาดนั้นตอนเราผมไปเห็นหน้า คือหน้าแบบมันช้ำหมดเลยอะพี่ ใช่พี่หน้าแบบมันดำหมดอะแล้วทั้งตัวเมื่อกี้ตอนรดน้ำศพนี่คือแบบทั้งตัวนี่พี่เอาง่ายๆหยาบๆเหมือนทั้ง ม่วงดำไปหมด
ยันหัวมีนะเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะมาร้อนอะไรกับเด็กแค่เก้าขวบสิบขวบอะไอ้หนูไอ้หนูวิ่งหนีลิงชนประตู
แต่รอยมันไม่ใช่พี่เข้าใจคำว่าขอบประตูไหม

แต่คือที่โดนมามันเป็นคล้าย

ครับเป็นเพื่อนกับพวกผมแล้วเขาทักมาบอกว่าเนียนเสียชีวิตแล้ว
ผมก็เลยเข้ามาดูเมื่อเช้าแล้วเนรก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วครับ
เนรจะมีน้ำใจแบบหยิบขนมมาให้ทุกเช้าเลยครับ
แล้วก็เวลาเจอเนี่ยเขาจะชอบยกมือไหว้
แต่เขาเป็นเนรผมก็เลยพยายามสอนว่าห้ามยกมือไหว้
เวลาให้ของหรือว่าเอาเงินให้ให้เนรไปซื้อขนมกินเขาก็จะยกมือไหว้แล้ว
คุณผู้ชมคะพระครูวิรุณธรรมวงศ์ชี้แจงสาเหตุที่พระในวัด
ไม่มีใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลย
พระท่านบอกว่าไม่มีใครได้ยินเสียงร้องหรือเสียงอะไรเลยอะค่ะ
แล้วที่ผ่านมาทั้งคู่ดูรักกันมากเหมือนพ่อลูกกันจริง
หน้าพระรูปอื่นไม่มีท่าทีก้าวร้าวหรือจะไปทำร้ายลงโทษเนรเลย
นายอัธพลที่บวชที่วัดเนี่ยนะคะก็บวชมาประมาณหนึ่งพันศา
ก่อนบวชตรวจหาสารเสพติดแล้วมันก็ไม่มีสารเสพติดอะไร
แต่นี่ไงกลายเป็นว่าเสพยาเสพติดระหว่างบวช
จริงแล้วแม่ของนายอัธพลจะให้ลูกชายศึกตั้งแต่๒๙มิถุนายน
แต่มีคนทักว่าเลิกไม่ดีเลื่อนออกไปก่อน
ดูสิคะแล้วมาเกิดเหตุเนี้ย มาตีเนรจนมรณภาพอะอืม
หอมแก้มก่อนต้องกอดก่อนคือพูดง่ายว่า เหตุการณ์นี้มันมันเกินเกินที่จะคาด
แล้วก็ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลย

ไม่ได้ส่งสัญญาณว่าได้ถูกทำร้าย

ตอนที่น้องเนรท่านท่านหมดลมแล้ว
ก็คือคำไปที่ศีรษะของน้องเนร
ก็จะพบว่าศีรษะยุบกระโหลกยุบ
ก็หลังจากที่หนูเสร็จเคสนี้ไป
ก็จะมีคนที่เขารู้ข่าวโทรมาถามก็จะโทรมาร้องไห้บ้าง
โทรเล่าให้ฟังบ้างว่าเนี่ยพี่ใส่บาทกับเขาทุกวันเลยนะ
ถ้าทุกวันพระเนี่ยพี่จะต้องแบบไปนั่งหน้าเขาเลย
เพื่อเอาบาทเนี่ยใส่ให้เขาค่ะก็คือคนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่า
เนรน่ารักมากเป็นเด็กดีมาก
ทุกสายที่โทรมาจะพูดคำนี้หมดค่ะหดหู่
ก็คือแวบแรกที่เห็นก้าวขาไม่ออก

ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องนะคะ
คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมดูตรงนี้นิดหนึ่ง
คุณลุงลุงของเนรนะคะนำหลักฐานแชทที่นายอัธพลผู้ก่อเหตุ
แชทหาเพื่อนคนนึงค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

ตีหนึ่งกว่าแต่เพื่อนคนนั้นน่ะหลับ

โทรทางแชทอินบ็อกซ์ด้วยนะคะ
ข้อความประมาณนี้ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม

นี่ ส่งข้อความไปตอนตีหนึ่งกว่า ช่วยมาแบกคนหน่อย อ่า
แล้วโทรหาอีกหลายรอบแต่เขาหลับไงฮะ

แล้วพิมพ์ไปเหมือนกับพิมพ์ผิดผิดถูกคล้ายคนไม่มีสติ
เพื่อนคนนี้ตื่นมาเห็นข้อความตอนตีห้ากว่า
ดังนั้นถ้าดูข้อความตรงนี้เหตุการณ์มันก็น่าจะเกิดขึ้น
ช่วงตีตีหนึ่งกว่าตามเวลาแชท
แชทไปบอกเพื่อนว่าช่วยมาแบกคนหน่อย
นี่แสดงว่ามีความคิดที่จะ อำพรางใช่ไหมอำพรางหรือเปล่า
ตั้งเป็นข้อสังเกตเอาไว้เฉยนะคะ

ใช่ไงคะแต่ส่งข้อความไปว่ามาช่วยแบกคนหน่อย
เราได้คุยกับแม่ของนายอัฐพลผู้ก่อเหตุค่ะ
แม่บอกว่าแม่เสียใจเพราะว่าแม่รักและเอ็นดูเนรมาก ครับ
แม่ก็รู้มาบ้างแล้วว่าลูกแม่กลับไปผัวพันกับยาเสพติด
แม่ก็เตือนแต่ลูกไม่ฟังแม่
พอเกิดเหตุแบบนี้แม่ช็อกแม่กินข้าวไม่ลงเลย
แม่บอกว่าก็จะให้สามีไปแสดงความเสียใจที่งานศพ
คือแม่เองไปไม่ไหวแม่ป่วย
เมื่อเช้าตอนเกิดเหตุแม่ก็รีบไปที่วัด
ลูกชายแม่ไม่พูดอะไรเลย
ลูกชายแม่ที่เป็นคนก่อเหตุไม่ยอมพูดอะไรค่ะแม่บอก อืม
แม่ก็เลยบอกว่าก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรม
ลูกทำผิดก็ต้องรับผิด
เขาก็ชอบว่าแม่แม่ชอบฟังคนอื่นไม่ได้ฟัง
แม่ก็บอกแล้วว่าแม่ไม่จะเลิกได้อยู่ทางนี้ให้เลิก

ไม่ต้องปฏิเสธอะไรเราผิดเราก็รับไป อืมไม่ต้องปฏิเสธ

คือมันมันทำให้คิดน่าคิดนะครับว่า
เวลาลูกหลานที่ติดยาเสพติดหรือมีการทางจิตประสาทเนี่ย
แล้วบางทีพ่อกับแม่หรือว่าครอบครัวชอบบอกเอาไปบวช
หวังว่าจะทำให้เป็นคนที่ดีขึ้น
ไม่ได้หมายความว่าวัดหรือว่าพระพุทธศาสนาจะไม่ดีนะฮะแต่มันเป็นการแก้ไขที่ถูกวิธีหรือเปล่า
เหมือนคนบาดเจ็บอะเจ็บเคล็ดขัดยอกแล้วคุณบอกเอาไปเข้าฟิตเนส
ซึ่งมันมันไม่ใช่มันควรจะไปไปแก้ทางอื่นหรือเปล่าเนี่ยเอาไปบวชแล้วก็เป็นไง แต่อันเนี้ยมิวเลยมองว่ามันน่าสังเกตตรงที่คือก่อนบวชเขาบอกตรวจหาสารเสพติดในร่างกายเราไม่มีใช่ไหมแต่ระหว่างบวชเนี่ยแอบ เสพตลอดเลยหมายความว่าระหว่างบวชเราต้องตรวจพระตรวจปัสสาวะพระทุกรูปที่ อืม ใช่ไง นั่นไง
ในวัดว่าระหว่างบวชคุณไม่เสพยาเสพติดใช่ไหมหรือเปล่าคะ เพราะมันไม่ไม่สามารถจะจะมายึดได้ว่าคุณมาบวชแล้วคุณจะเลิกเสพยาไงใช่ไหม แล้วต้องฝากพระรูปอื่นๆที่อยู่ในวัดด้วย
ต้องช่วยกันสอดส่องจริงอันนี้ปล่อยให้ถูกทำร้ายอยู่นาน